ไปติดตามกันหน่อยนะครับสำหรับข่าวกีฬาอื่นน่าสนใจนะครับ
อันดับสองของโลกนะครับเป็นรองเพียงแค่ศึกชิงแชมป์โลกเท่านั้น
รอบสิบหกคนครับที่นำมาฝากกันเพราะว่ามีนักกีฬาไทยนะครับ
ซันนี่ครับ อัคนิส่งเสริมสวัสดิ์มือ เจ็ดสิบเก้า ของโลกนะครับ รอบ
คนนี้แข่งระบบ หก ใน สิบเอ็ด เฟรมนะครับ
ซันนี่นี่เกือบจะสร้างชื่อนะครับโค่นรอนนี่ออนซูลิแวน
แชมป์โลกห้าสมัยหลังจากขึ้นแท่นนำห้าต่อสี่เฟรมนะครับ
ด้วยเบรกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคะแนนแต่ว่า ปิดแมชไม่ได้ครับ
โอ้โหน่าเสียดายมากไม่ง่ายนะครับการเจอกับทางรอนนี่ออซูลิแวน
ซึ่งซันนี่นะครับอาคาริก็เป็นหลานชายของคุณก้อ
นะครับสรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์อดีตนักร้องหญิงชื่อดังในยุค
เก้าสิบ นะครับ คุณสุดสกุลน่าจะน่าจะ ทันเลยเหรอ?
นั่นไง มีมองคอนิดนึง ไปดูเยาวชนคนเก่งกันหน่อยครับ
น้องรัชชานนท์เครือวันนะครับหรือว่าในชื่อฉายามวยไทยก็คือเพชรศักดา
สิทธิ์เจรสนะครับวัยสิบห้าคนสุรินก็เพิ่งจะได้แชมเปี้ยนมวยไทยสมัครเล่นนะครับ
เยาวชนชิงแชมป์โลกเลยนะ ในรุ่นเฟเธอร์เวทไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับ
เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งบันไดความสำเร็จของน้องรัชชานนท
ก็คือการมีวินัยในการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องวิ่งในเช้านะครับวันละสิบกิโล เย็นอีกสี่กิโล
ของคุณนี่อย่าใช้คำว่ากิโลใช้คำว่าเมตร

ทุกวันนี้ก็นั่งทำงานส่วนใหญ่เก้า เก้าคนละเก้านี่ผมเก้าเก้าเดียวเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะที่เห็นคนออกกำลังกาย

แล้วก็มีคุณแม่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ

ซึ่งน้องรัชานนท์เข้ามาอยู่ในค่ายแต่อนุบาลเลย

ซึ่งน้องรัชนนท์เนี่ยเริ่มชกมวยครั้งแรกตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นอนุบาล

ที่บ้านนี่โอ้โหเป็นหลุมเป็นบ่อเลยแม่บ่นทุกวันเลยครับ
ช่วยพ่อแม่แล้วเก่งมากเลย
แล้วก็ผ่านเวทีใหญ่ทั้งลุมพินีนะครับราชดำเนินมาแล้ว
ก่อนจะมาได้แชมป์มวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลกเอาแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครั้งครับ เก้า ธันวาคมนะครับวันพรุ่งนี้แล้ว ศึกสังเวียนเดือดวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ
ชื่อศึกว่า Warrior of the World นะครับเพราะว่ารวมนักสู้ไทยสุดยอดฝีมือไว้
แข่งขันที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนา
เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตพี่ปูพงศิษย์ขั้นแล้วก็สามทุ่มจะเป็นคู่ใหญ่นั้น
ซึ่งเราจะเข้าสัญญาณตอนนั้นนะครับไฮไลท์ครับคู่รักนักสู้ของไทยนะครับ
อย่างครูตองชะนนพัฒน์วิรัชชัยกับริกะอิชิเกะก็ขึ้นสู้ในไฟล์นี้แล้ว
ครูตองนะครับเน้นย้ำเลยว่าถ้าชนะไฟล์นี้
การันตีในการได้สิทธิ์ไปชิงแชมป์โลกกับมาตินเหงียนนะครับในรุ่นไลฟ์เวทนะครับ
เริ่มความมันตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มนะครับแล้วก็สามารถติดตามชมการถ่ายสดนะครับ
อีกครั้งเข้าสัญญาณทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สามทุ่มเป็นต้นไปครับ